ทีนี้พาไปดูเหตุระทึกที่จังหวัดกาญจนบุรีหน่อยนะคะ
ต้องชื่นชมคนขับรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อมาก

อาจจะกลายเป็นเหตุสกนาฏกรรมได้นะคะ
รถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อมี สอง ส่วนใช่ไหมคะ

ส่วนลูกพ่วงหรือว่าท้ายพ่วงเนี่ยบรรทุกน้ำมันมาสี่หมื่นลิตร
แล้วปรากฏว่าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้น
คนขับรถค่ะคุณผู้ชมรีบถอดส่วนลูกพ่วงออกไปเลยนะคะ
แล้วเห็นไหมคะเหลือแต่ส่วนหัวแบบนี้
ด้านหลังขวานั่นแหละค่ะจุดที่เกิดไฟไหม้นะคะ
อ้าวลูกพ่วงไปไหนล่ะคะส่วนที่บรรทุกน้ำมันสี่หมื่นลิตรอะ

ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุไฟไหม้นี่อาจจะลุกลามบานปลาย
อย่างที่บอกไปอาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมได้เลยนะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยกัน
ดับไฟที่กำลังลุกไหม้ส่วนหัวพ่วงอยู่แบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยก
แยกไฟแดงเบนพาดถนนอู่ทองสายสามสอง
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอ่า
ใช้เวลาครู่ใหญ่กว่าจะสามารถควบคุมเพลิงให้สงบได้ค่ะ
ทีนี้มีโอกาสไปคุยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงคุณอิทธิพรบอกว่า
ตอนที่ออกไปดับเพลิงนะไปเจอแล้ว
ไปพบว่าไฟมันลุกไหม้ที่บริเวณเบรกของล้อ
ล้อหลังด้านขวาส่วนหัวพ่วง

กว่าจะสามารถควบคุมเพลิงได้นะคะ
อีกคนหนึ่งที่เราพยายามหาตัวแต่หาตัวไม่เจอนะคะ
คือคนขับรถบรรทุกพ่วง๒๒ล้อคันนี้
หาตัวไม่เจอก็เลยคาดว่าเอ๊ะเขาน่าจะ

อาจจะไปบอกเหตุการณ์เออแล้วทำไมไม่โทรไป
แต่ตอนนี้หาตัวไม่เจอนะคะ นั่นสิคะอันนี้เป็นประเด็นที่ชาวบ้าน หรือหลบหนี
ก็ต้องข้อสังเกตเหมือนพี่บุ๊คเลยว่าหรือว่าหลบหนี
แต่ว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องตามตัวมาให้เจอ
แล้วก็ต้องสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ